ที่เขาดูแลเรื่องของหมาที่ถูกทารุณทำร้ายหรือว่าหมาที่น่าสงสารที่เขาลงเอาไว้เนี่ย
เป็นสุนัขสองตัวถูกมัดเท้าปล่อยทิ้งเอาไว้ตากแดดกลางถนนหลายชั่วโมง
จนมันคล้างแบบอ่อนเพลียไปหมดอะ
บอกว่าเนี่ยเป็นคำสั่งของทหารระดับผู้บังคับบัญชาของกรมทหารแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดลบบุรี เชื่อว่าท่านต้องแบบสงสาร ค่ะ
สงสารแล้วก็ต้องคิดต่อว่าจริงเหรออืม
ทำไมถึงใจร้ายทารุณอะไรกันขนาดนี้ ค่ะ
ไปเจอทหารที่เป็นนายที่ถูกอ้างว่าสั่งให้ทำแบบนี้ด้วย

โอ้โห ใครเห็นภาพนี้แล้วต้องแบบสงสารน่ะ เห็นไหม
ตัวถูกมัดหมดเลยเนี่ยขาสี่ข้างเนี่ย
ได้เผยแพร่คลิปวีดีโอของสุนัขสองตัว
ถูกมัดปากมัดขาหายใจอ่อนรวยริน

อยู่บนถนนกลางแดดที่ร้อนอบอ้าว

ได้รับแจ้งเรื่องร้องเรียนสุดหดหู
นี้จากผู้ใต้บังคับบัญชาของทหาร
ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของกรมทหารแห่งหนึ่ง

โดยระบุว่าเหตุการณ์นี้นะครับวันเกิดเหตุ
คือวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
เวลาประมาณเก้าโมงเช้า

บอกว่าท่านผู้บังคับบัญชาได้ออกมาปั่นจักรยานตอนเช้า
โดยมีสุนัขในค่ายวิ่งไล่ตามภาษา

จึงใช้อำนาจสั่งให้นายทหารนายสิบและพลทหาร
ไปตามจับสุนัขดังกล่าวโดยจับมาได้สองตัว
แล้วก็สั่งให้นำเชือกมัดขามัดปากสุนัขทั้งสองตัว
ให้นำไปตากแดดกลางลานจอดรถ
สุนัขทั้งสองตัวถูกตากแดดนาน หกถึงเจ็ด ชั่วโมงดิ้นทุรนทุราย
พยายามช่วยเหลือตัวเองจนเวลาผ่านไปถึงประมาณสี่โมงเย็น
ท่านก็สั่งให้นำรถขยะของหน่วย
นำสุนัขไปทิ้งที่กองขยะห่างจากค่ายประมาณสามกิโลเมตร
ซึ่งตอนนำสุนัขขึ้นรถขยะไปนั้น
สภาพของสุนัขทั้งสองตัวมีบาดแผล
โดยที่บริเวณขามีรอยเชือกที่รัดแน่นทำให้ขาของสุนัขบวม
ผิวหนังตามร่างกายก็มีรอยผู้พองจากความร้อนของพื้นถนน
โดยหลังจากนำสุนัขไปทิ้ง
ก็ยังไม่รู้ว่าสุนัขทั้งสองตัวยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
พฤติกรรมดังกล่าวถือว่าเข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์
ใครที่คือเห็นก็สงสารสุนัขแล้ว
แต่พออ่านข้อความรู้เรื่องว่าโอ้โหนี่ทหารระดับนาย
นายสั่งให้ลูกน้องไปทำอย่างนี้หน่อยหมา
มาไล่ มาไล่ตอนที่ปั่นจักรยานอยู่ก็เลยโมโหอย่างนี้ไม่พอใจอย่างนี้

คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
ไปที่ลบบุรีเลยนะฮะก็พบว่าเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ของอำเภอ
แล้วก็พลทหารในค่ายพร้อมกับอาสาสมัครแล้วก็วอชด็อกไทยแลนด์
วันนี้ไปออกตามหาสุนัขทั้งสองตัวแถวกองขยะที่เอาไปทิ้งกันคุณเขียนมาสอน ค่ะ
อยู่ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตะบนท่าแคร์อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
เจอตัวหนึ่ง ตัวสีขาวอะมีขาวกับดำใช่ไหมนี่ตัวสีขาวที่หอบแหกลิ้นห้อยเลยอะตามคลิปอะนะ
ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าทองลายนะครับ ก็เอาอาหารให้มันกินเจ้าทองลายนี่โอ้โหกินด้วยความหิวโหยนะครับ
จากการตรวจสภาพร่างกายพบว่าร่างกายแข็งแรงดีไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือว่าบาดแผลอะไรนะครับ
แล้วก็เอาเจ้าทองลายไปไว้ที่สถานควบคุมสุนัขจรจัดกองบินสองฐานบินโคกระเทียม
ซึ่งอยู่ในการดูแลของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลพบุรี ส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในคลิปที่เป็นตัวสีดำนะ
ตอนนี้ยังหาไม่เจอ แต่เขาก็คาดกันว่ามันก็คงอยู่ในพื้นที่กองขยะนั่นแหละเพียงแต่หาไม่เจอเท่านั้นเองนะครับ
นายชะลอชอบคุยอายุห้าสิบสองปีเป็นผู้ดูแลกองขยะในพื้นที่นะครับบอกว่า เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมตอนบ่ายๆมีรถทหารพร้อมกับพลทหารหลายนายขับมาที่กองขยะ
แล้วก็บอกว่าขอเอาสุนัขมาปล่อยหน่อยนะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะกองขยะแห่งนี้มีสุนัขจรจัดอาศัยอยู่เยอะ
เยอะแบบเป็นร้อยตัว ก็คิดว่าก็คงเอามาปล่อยไว้ที่กองขยะเนี่ยมันก็ยังดีเพราะอย่างน้อยสุนัขมันก็ยังหาอาหารกินจากกองขยะได้
ตอนนี้ก็มีทหารรถทหารมาคันหนึ่งแต่คันใหญ่สูง เขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอเอาหมามาปล่อยหน่อยนะครับ
ผมก็บอกเข้าไปข้างในนู้นเลยเขาก็เข้าไปข้างในนู้น ไปข้างในนู้นมันมีลานกว้างอยู่ตรงนู้นอะ
ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเขามาปล่อยกี่ตัวไม่รู้เขา
ก่อนหน้านี้เคยมีแบบนี้ไหมคะเคยแบบมีรถทหารเข้ามาบ่อยๆไหมคะ
มีแต่เขามาทิ้งขยะ เขาไม่ได้ เอาอะไรมาปล่อย มีวันนั้นวันเดียวแหละที่เขาเอา มาปล่อย
มันมีประมาณกี่ตัวคะเยอะไหมเป็นสิบสิบเลย
โอ้โหกว่าสิบ มันเป็นร้อยน่ะ มันก็หากินมันไปเรื่อย
ส่วนตัวสีดำนี่ยังไม่เจอนะแต่ตัวสีขาวเนี่ยเขาตรวจร่างกายแล้วหมดแล้ว
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรไม่เป็นไรนะครับ
ขณะที่ข้อมูลเรื่องมีนายทหารยศใหญ่ที่เป็นนายที่เป็น
เป็นคนสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาจับสุนัขไปมัดขามัดปากตากแดดก่อนนำไปปล่อยทิ้งกองขยะ
เป็นถึงระดับผู้บังคับบัญชาเนี่ยคุณอรพันธ์ขันทองคำบอกว่าตรวจสอบแล้ว
พบว่าเป็นทหารยศพันเอกนะ เป็นทหาร ในค่ายที่ถูกกล่าวหานี่แหละนะครับ
ในจังหวัดลบบุรีซึ่งก็ได้ออกมาชี้แจงบอกว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าทางหน่วยมีคำสั่งให้ผู้ที่มีบ้านพักอาศัยและกำลังพลที่จะเลี้ยงสุนัขในหน่วย
ต้องนำสุนัขไปฉีดวัคซีนมีการสวมปลอกคอ
หากสุนัขไม่มีสัญลักษณ์ดังกล่าวต้องถูกจับนำไปปล่อยนอกหน่วย
ก่อนหน้านี้สุนัขจรจัด ไปไล่กัดครอบครัวกำลังพลกัดสัตว์เลี้ยงหาคนรับผิดชอบไม่ได้
โดยทางหน่วยได้ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประสุทธิ์จังหวัดลบบุรี
ในการจับกลุ่มสุนัขจรจัดในค่ายแล้วก็นำไปส่งต่อในที่ที่เหมาะสม
สามารถเลี้ยงสุนัขได้แต่ในครั้งนี้เนี่ยตามเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทางนายทหารคนนี้ยศพันเอกเนี่ยบอกว่ามีสุนัขหกตัว
ก็เลยเอาอย่างนี้ละกันให้เจ้าหน้าที่ของหน่วยเนี่ยของค่ายเนี่ยช่วยกันไล่จับเองก็แล้วกัน
ก็จับมัด แล้วเดี๋ยวเอาไปปล่อยที่กองขยะเพราะว่าแถวนั้นอาหารเยอะมันจะได้ไม่อดตาย
ปปล่อยที่อื่นจะเป็นภาระปล่อยวัดปล่อยชุมชนเนี่ยเดี๋ยวเป็นภาระ
สุนัขที่เห็นในโลกโซเชียลเนี่ยยืนยันว่า ตอนนั้นน่ะคือมันมีหกตัวแต่ว่าเพิ่งจับมาได้สอง
ก็เลยจำเป็นต้องมัดรอรออีกสี่ตัวที่ไล่จับอยู่
ไม่ได้ว่าสั่งให้จับแล้วเอาไปตากแดดทรมานอะไรอย่างนั้น
ในคลิปที่เห็นว่าสุนัขมันเหนื่อยมันหอบก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มันต้องวิ่งไล่จับกันไง
พอจับได้มันก็เหนื่อยมันก็หอบก็เป็นธรรมดา
ข่าวที่ออกไปเป็นเรื่องเข้าใจผิดไม่ได้ว่าโอ้โหปั่นจักรยานอยู่แล้วสุนัขมาไล่เห่าไล่งับ
ก็เลยโมโหสั่งให้ลูกน้องไปจับมามัดขาตากแดดทรมานอย่างเงี้ยไม่ใช่เลย นี่อันนี้เขาชี้แจงว่าอย่างนี้ อืม ค่ะแต่คนที่เห็นภาพนี้เขาก็บอกว่าสมมุติว่าเป็นระหว่างรอจริงๆเนี่ยนะ ต้องให้มันรอแบบทรมานอย่างนี้ อืม
ต้องมัดมันขนาดนี้เลยเหรอมันรอรอตรงอื่นแบบอื่นได้ไหมอะ
กรงไว้ก่อนหรืออะไรแบบนี้
หรือถ้าไม่มีกรงถ้าต้องมัดก็มัดขาผูกกับเสาอยู่ในร่มได้ไหม
มันทำแบบอื่นได้ไหมไง อืม
เป็นว่าเขาขอชี้แจงอย่างนี้แต่ว่าเป็นการชี้แจงแบบชี้แจงแบบให้ข้อมูลนะ

ส่วนเรื่องคดีความล่ะเออแล้วถ้าอย่างนี้มันเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์ไหมนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์ชัยเกรดโกมลภูมิกับการสพเมืองลบบุรีนะครับ
บอกว่ากำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าจริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
มีการจับสุนัขตากแดดตามที่โพสต์แล้วก็เขียนข้อความกันไว้หรือไม่
เดี๋ยวก็จะสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ทั้งหมด
ทั้งคนสั่งการทั้งคนรับคำสั่งทั้งคนดำเนินการ
แต่ว่าจากการตรวจร่างกายสุนัขตัวที่เจอเนี่ยตัวสีขาวเนี่ยนะ
ไม่ปรากฏร่องรอยการถูกทำร้าย
ก็เลยยังไม่ได้เรียกนายทหารที่ถูกกล่าวหามาชี้แจงไม่ได้แจ้งข้อหาอะไร
เพราะมันไม่เข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์
เพราะว่าตามเหตุผลของเขาก็คือการจับสุนัขมามัดเอาไว้

ก่อนหน้านี้ทางค่ายทหารแห่งนี้เขาก็เคยเรียกประสุทธิ์มาจับสุนัขจรจัด
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนในค่ายออกไปปล่อยเป็นประจำอยู่แล้ว
มีภาพอะไรเพิ่มเติมที่มันจะสามารถเอาผิดได้
ที่มันจะเข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์เนี่ย
ก็เอาไปมอบให้กับตำรวจได้สพเมืองลบบุรีเขาก็จะดำเนินการให้
แต่เบื้องต้นเฉพาะคลิปแค่นี้มันเอาผิดไม่ได้ไง
คือตำรวจเขาก็คงจะกังวลว่าเดี๋ยวจะหาว่าตำรวจไปช่วยเหลือกันอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่แต่ว่าหลักฐานมันมีแค่นี้ไง